วันนี้มีประชาชนจำนวนมากเลยนะคะ ที่เดินทางไปลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะสำหรับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ตามธนาคารต่างๆเนี่ยคนล้นทะลักเลยนะคะ ทั่วประเทศก็เลยทำให้ทางด้านของกระทรวงการคลังค่ะ ต้องประกาศขยายเวลาลงทะเบียนออกไปถึง ห้า มีนาคมค่ะสำหรับวันนี้วันแรกที่รัฐบาลเปิดให้ประชา

เพื่อมาลงทะเบียน ออกจากบ้านมาตั้งแต่หกโมงเช้าเพื่อมาจองคิวใช้บริการที่สาขาอำเภอเมืองน่าน แต่จนถึงเที่ยงก็ยังไม่ได้ใช้บริการเลยค่ะ เช่นเดียวกับบรรยากาศที่ศาลาประชาคมที่จังหวัดพะเยาก็มีประชาชนถึงกว่าพันคน เบียดเสียดกันเข้ามาในพื้นที่ จนเกิดความโกลาหลกันนะคะ มีการกระทบกระทั่งกันด้วย เพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าวันนี้เนี่ยลงทะเบียนได้แค่ร้อยคนเท่านั้น แบ่งเป็นภาคเช้า ห้าสิบ คน ภาคบ่าย

จำนวนเท่าไหร่ทำให้การวางแผนบริหารจัดการทำได้ยาก แต่เมื่อสถานการณ์การเปิดลงทะเบียนวันแรกเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นธนาคารก็ต้องปรับปรุงกระบวนการทำงานใหม่ เพื่อให้การบริการลงทะเบียนเป็นไปอย่างสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น โดยให้แต่ละสาขาจัดทำระบบแจกบัตรคิวลงทะเบียนตามจำนวนลูกค้าที่สาขาจะสามารถ
รองรับได้สูงสุดในแต่ละวันค่ะ เริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ส่วนลูกค้าที่เข้ามาติดต่อลงทะเบียนที่เกินจากจำนวนนั้น ธนาคารก็จะแจกบัตรคิวและนัดหมายมาลงทะเบียนในวันหลัง ซึ่งสาขาจะกำหนดวันและช่วงเวลาที่แน่นอนให้นะคะ
โดยย้ำว่าประชาชนไม่จำเป็นต้องรีบลงทะเบียน ถ้าคุณสมบัติเข้าเกณฑ์จะได้รับสิทธิ์ทุกคน
เพราะตอนนี้กระทรวงการคลังก็ขยายเวลาการลงทะเบียนไปถึง ห้า มีนาคมแล้วนะคะ
วันแรกของการเปิดให้ลงทะเบียนสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนสำเร็จแล้วเนี่ย
รวมแล้วกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คนค่ะ